คุณผู้ชมพูดถึงคนมีความรักก็ต่อเนื่องกันเลยข่าวนี้ละกัน
เริ่มที่ตำแหน่งหนุ่มคลั่งรักป้ายแดงเลยละกัน
ไอ้เต้าเจมมาค่ะเขาเพิ่งจะมีความรักแบบว่าเป็นตัวเป็นตนหวานออกสื่อครั้งแรก
หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกับนางเอกร่วมช่องเนาะน้องมายนะคะ
เจมมาก็เลยขยันลงรูปคู่กับสาวมายแบบไม่มีแผ่วเลยแม่จ๊
ไม่ว่าจะไปคาเฟ่จะไปดินเนอร์รูปคู่ก็ลงไปเลยจ้ะรัว
พร้อมกับแคปชั่นตามภาษาคนมีฟาร์มลา
เห็นมุมนี้ก็เรียกได้ว่าคลั่งรักไม่เบาอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งหนุ่มที่คลั่งรักตามกันมาติดเลยเอยโยโยโต้งทูพีโต้งทูพี
หลังจากประกาศคบกับนางเอกรุ่นพี่พลอยเชอร์มานคุณผู้ชมค่ะ
ขยันเสิร์ฟสาดความหวานทั้งมัมพลอยก็สาดความหวานทั้ง
หนุ่มโต้งก็บอกเลยว่าชัดเจนกับความรักครั้งนี้ไม่มีพักจริง
จุ๊บนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้เราไปดูมาแล้วอุ๊ย
สีเดียวกับที่ปากคุณพลอยเลย
แบบนี้ไม่เรียกว่าคลั่งรักจะให้เรียกว่าอะไรดีจ๊ะ คลั่งเธอไง

อีกหนึ่งหนุ่มที่ดีกรีความข้างรักก็พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเหมือนกัน
พระเอกหนุ่มอเล็กธิรเดชคุณผู้ชม
คนนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
แลนด์ บรรยากาศมันดีมาก เลยอะ บินไปไกลขนาดนั้นแต่ความคลั่งรักของหนุ่มอเล็กนี่ส่งมาให้พวกเราถึงเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ภาพคู่แบบเนี้ยบรรยากาศมัน ได้นะอืม อ๋อ จริงค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่กล้องส่องทางไกลนะแต่ฉันไม่ส่องไปไหนฉันส่องตรงหน้าเธออืมส่องแค่ตา เธอ นี่แหละเออ หรือแม้กระทั่งแคป ชั่น ส่องโบ ส่องโบ คนเดียวเลย เออ ค่ะ
ผู้ชมค่ะมันออกแนวแบบกวนๆหน่อยแต่ยังแฝงความมุ้งมิ้งเหมือนจะประกาศให้โลกรู้ว่าเออคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยสวยกว่าวิวไปเลยจ้า ชนะเลิศจ้ะยายโบ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มคลั่งรักที่สุดณเวลานี้

อย่างที่ทราบกันดีว่าหวานใจของหนุ่มนิวเนี่ยน้องนาว
เขาบินไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียใช่ไหม
ก็เลยทำให้คู่นี้เนี่ยเขาต้องห่างกัน
พอหนุ่มนิวเขาเก็บความคิดถึงแฟนสาวไม่ไหว
ทำไงอะคะบินไปหามันเลยจ้า
แถมยังทำคอนเทนต์จุ๊บหัวหอมหัว
เขาก็ได้ทำแบบนี้จริงคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวโพสต์คลิปนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตเข้ามาชมความน่ารัก
ความมุ้งมิ้งของคู่นี้กันเพียบเลย
นี่แหละหน่อคนข้างรักแต่คู่นี้คบกันนานแล้วนะ

ไม่น้อยลงไปเลยหรอก อืมนะคะ